คุณผู้ชมครับชั่วโมงกว่าแล้วที่มีการเปิดให้ประชาชน
เข้าผ่านจุดคัดกรองทั้งเก้าจุด

ใกล้เคียงกับบริเวณมณฑลพระราชพิธีท้องสนามหลวงที่สุดนะฮะ
เราตรวจสอบจุดคัดกรองต่างมาตลอดทั้งคืนนะครับ
จนกระทั่งถึงเช้าวันนี้เรามีอีกจุดคัดกรองหนึ่ง
ให้คุณผู้ชมได้ไปดูบรรยากาศกันนะครับ
ไปดูบรรยากาศกันที่จุดคัดกรองท่าพระจันทร์
ซึ่งจุดนี้หลังจากที่เปิดให้ประชาชนเข้าไปจับจองพื้นที่ด้านใน
เพื่อร่วมในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่ เก้า ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สี่ นาฬิกาที่ผ่านมา
จนถึงเวลานี้นะคะมีประชาชนที่ผ่านจุดคัดกรองไปแล้วประมาณ สามร้อยห้าสิบ คนค่ะ
ติดตามบรรยากาศจากรายงานของคุณนิ่มยวนนิ่มนวลสุพรรณยศค่ะ
ประชาชนนะคะทยอยผ่านเข้าจุดคัดกรองที่สองบริเวณท่าพระจันทร์ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าไม่มีท้ายแถวสะสมแล้วนะคะ
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจเข้มในจุดนี้ค่ะ
แต่ประชาชนก็ไม่มีความกดดันนะคะ
ขณะเดียวกันก็มีทีมแพทย์และพยาบาลมาคอยดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ในหนึ่งจุดคัดกรองจะประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงาน
ทั้งตำรวจจากสังกัดต่างๆรวมถึงจิตอาสาทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย
ประชาชนที่ผ่านจุดคัดกรองแห่งนี้จะถูกแบ่งออกเป็นสองแถว

เมื่อแสดงบัตรประจำตัวประชาชนบันทึกผ่านกล้องแล้ว
ผ่านการตรวจร่างกายหาสิ่งแปลกปลอมและอาวุธ
จากนั้นทุกคนจะได้รับการติดสติ๊กเกอร์ซึ่งแต่ละจุดแตกต่างกัน
อย่างบริเวณจุดนี้เป็นรูปใบโพและลันลำดับเลขที่
ซึ่งขณะนี้มีผู้ผ่านจุดคัดกรองไปแล้วเกือบสี่ร้อยคน
หลังจากนั้นประชาชนต้องนำบัตรประชาชนมาลงทะเบียนประวัติอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อเก็บเป็นสถิติคัดแยกเพศอายุและภูมิลำเนา
เพื่อบันทึกให้เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความจงรักภักดี
คุณยายอำพรอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อเที่ยงวานนี้เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าเคยเข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท
รับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อตอนเป็นเด็กๆหลายครั้ง
ไปฟังเสียงของคุณยายเล่าถึงความทรงจำนี้กันค่ะ
ตอนนั้นอยู่จังหวัดพิศนุโลกค่ะตอนเป็นนักเรียนอยู่
แล้วพระองค์ท่านก็เสด็จผ่านแล้วก็มีพวก ลูกท่านนะคะไปด้วย
ก็วิ่งตามรถเสด็จกันเราเป็นนักเรียนนะคะก็ดีใจค่ะ
เพราะว่าท่านไปบ่อยมาก่อนนะครับพี่โลกนะฮะ
ที่สุขติแล้วก็ไม่ต้องห่วงประชาชน
ให้นะค่ะ
ประชาชนยังคงทยอยเดินทางมา

ถือว่ามีประชาชนเข้ามาในจำนวนที่ไม่เกิดความกดดัน
กับเจ้าหน้าที่และประชาชน
หลังจากนี้จุดคัดกรองแห่งนี้
จะเปิดไปจนกว่าประชาชนจะเข้ามาเต็มพื้นที่ค่ะ

จะมีประชาชนเริ่มทยอยมาต่อแถว
บริเวณจุดคัดกรองที่สองแห่งนี้นะคะ
เพราะจุดคัดกรองที่สองแห่งนี้ค่ะ
ห่างจากท่าน้ำท่าช้างนะคะ

จะเข้าสู่ถนนมหาราช ผ่านประตูวิเศษชัยศรีนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ได้เข้าชมและถวายบังคม ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศขบวนที่หนึ่งได้อย่างใกล้ชิดอีก
สุพรรณยศข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจุดคัดกรองที่สองที่ท่าน้ำท่าช้างค่ะ